ชน์ให้กับเจ้าแมวน้ำนะฮะ
ถือว่าเป็นการสร้างสีสันในช่วงของตรุษจีนด้วย
ส่วนที่สวนนงนุษย์พัทยาแน่นอนเรารู้ดีว่าที่นี่เขามีช้างแสนรู้มากมาย
คราวนี้คุณช้างจะไปเชิดสิงโต

เหล่านี้ว่าเชิดสิงโตได้อย่างไรนะครับ
โดยพังใบเตยพังมรกฏ
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตะลุงตุ้งแช่
ช้างนี่เป็นทุกอย่างเป็นศิลปินเป็นทุกอย่าง

สินี่แปลงให้เขาเป็นสิงโตอีกแล้วนะฮะ
ก็เป็นการเชิดสิงโตของพังทั้งสามนะฮะ
คือพังใบเตยพังมรกฏและพังคริสต์มัสวัยสิบเอ็ดปีนะครับ

เพื่อโชว์ในชุดสุดอลังการรับเทศกาลตรุษจีน
นี่สร้างความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกับนักท่องเที่ยว
ชาวไทยเชื้อสายจีนและก็นักท่องเที่ยวต่างชาติ
ที่เข้าไปชมกันเยอะเลยที่สวนนงนุษย์แห่งนี้นะครับ
ไปดูที่ปางช้างแม่สาที่อำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะครับ
ที่นี่หลายคนชอบไปขี่ช้างลุยป่าแบบนี้

ผมยังไม่เคยนะผมเคยแวะไปชมช้างวาดรูปแบบนี้แต่ยังไม่เคยขี่

ช้างแสนรู้เขาก็แสดงความสามารถธรรมดาให้วาดเป็นรูปดอกไม้
คราวนี้วาดเป็นรูปมังกรซะเลย
อันแน่นี่ดูสิ

หมายถึงอวยพรให้นักท่องเที่ยวโชคดีมั่งมีสีสุข

ก็แน่นอนสื่อความหมายว่าปีนี้ปีวอก
นี่เก่ง นะคุณ เหมือนด้วยสวยด้วย
แต่เป็นออกแนว abstract นิดนึง Abstract นิดนึง

แต่ว่าช้างเขาฉลาดจริงนะครับ
ขณะที่ช้างเชือกอื่นเขาก็วาดรูปดอกไม้

เขาจำหน่ายประมาณใบละประมาณเจ็ดร้อยบาท

เข้าไปจับจองกันหมดเลยนะครับ
ไปดูที่สวนสัตว์นครราชศรีมา
เจ้าหน้าที่เขาสวมชุดกี่เผาเสื้อสีแดง
ตุ๊กตาแจกขนมแจกส้มมงคล
เป็นของขวัญให้แก่เด็กและผู้ปกครอง
ที่เข้าไปท่องเที่ยวภายในสวนสัตว์

ยังจัดเลี้ยงโต๊ะจีนปลาทูไงคุณ
ให้กับแมวน้ำแสนรู้สามตัว
จัดโต๊ะจีนนะเจ้าอ้วน

ปุ๊กกี้แมวน้ำเพศเมียวัยยี่สิบห้าปี

เพื่อสร้างสีสันในวันตรุษจีนนั่นเอง
เขาก็อู้อู้ขอกินหน่อย

ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
นี่ตำรวจแจกอังเปล่าคุณ
สถานีนี้น่าไปมาก

แล้วก็ตำรวจแต่ละท่านแต่ละนาย

เขาแต่งตัวชุดจีนมาแบบนี้นะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกธาราเทพตูพาณิชย
ภูมิกับการตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซา
ไอเดียเก๋สั่งตำรวจใส่ชุดเป๋าบุญจิ้นและนางฟ้า
ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะฮะไปแจกอังเปล่าลงยันด้วยนะฮะหนึ่งร้อยซอง
ขนมเปี๊ยะมงคล หนึ่งร้อย ชิ้น
แล้วก็พระเครื่องหลวงพ่อโสธรอีกหนึ่งร้อยองค์

ก็มีคนมาต่อคิวกันเต็มเลยนะครับ
ก็แจกให้กับผู้สัญจรผ่านไปผ่านมาที่หน้าโรงพัก

การจราจรมักติดขัด

ธรรมดาแจกใบสั่งวันนี้ฉันแจกอังเปล่า
คนที่เข้ามาเส้นทางนี้ก็พอดีเนอะ
รับโชครับลาบไปพอดี